เป็นพระเอกหนุ่มรูปหล่อเป็นน้องชายสุดที่รักของเป๊กเองค่ะคุณเขตธนเขต สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เขตเต้นดูวัยรุ่น

ใช่ช้อปปิ้งเก่งไหมครับเนี่ย

แต่ถ้าเป็นของพวกจุกจิกอะไรอย่างนี้จะไม่ค่อย

นี่

เอาล่ะก็ขอให้ตอบให้ได้แปดข้อแล้วกันนะคะ
ถ้าได้แปดข้อนี่ก็คว้าเงินแสนไปเลยค่ะ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่นุ้ย

นี่

ไอจามเป็นเรื่องของคุณแต่เป๊กรักคุณเป็นเรื่องของพวกเราค่ะ

เป๊กว่าตอนนี้ค่ะน่าจะพร้อมเข้าสู่การแข่งขันแล้วนะคะ

และของที่จะมาให้เลือกจุ๊กรูอยู่ทางด้านนู้นค่ะ
ครับ

ผมมาแล้วนะผมไปตอกบัตรอยู่

ไม่อยากจะทำแล้วไม่ค่อยมีลูกค้ามาซื้อเลย
อืมเฮ้ย

อ้าวงั้นถามอีกรอบเลย

เออวันนี้พอดีจะมาซื้อของอะ ค่ะ ได้
ซื้ออะไรลูก ซื้อ อ๋อ
หลบไปเดี๋ยวผมดูแลเอง

ซื้ออะไรครับคุณคนสวย
อ๋อพอดีมาซื้อ
กูอยู่นี่ กูอยู่นี่

อันเน่อันเน่อันเน่
แสดงว่าเส้นผมมีปัญหา

อย่าไปปล่อยยางใส่เขาเนอะ

ต่อต่อให้ก่อนเลย

พูดตามอยากเป็นชู้ อยากเป็นชู้

ทูลหัว กลัว กลัวผัวว่า
อยากอยู่ใกล้ การดา อยากอยู่ใกล้

อยากจะเป็น เหมือนหนึ่งเช่นอยากจะเป็น
เหมือนหนึ่งเช่น นะเชื่อฉัน หน้าแดงทั้งวัน

เพียงเห็นครั้งแรก อยากจะบอก

นติก

ดูซิว่าถ้าเขารักเราเขาต้องรับเราได้ โอ้โหวันแรกมึงก็สารภาพเลย ไม่ได้ติดไม่ได้ติด น้องครับ น้องครับ น้องครับ น้องครับ รู้จักร้านค้าแถวนี้
ไหมครับ หรือจะเป็นร้านไก่ย่างก็ได้ รู้จักร้านค้าแถวนี้ไหมครับหรือจะเป็น
ไม่ได้ติด
จะมาซื้ออะไรจ๊ะ วันนี้จะมาซื้อแชมพู
ไปล้างรถ เฮ้ย ทำไมน้อง ล้างรถเองอะ
ก็พอดีหนูเป็นพริตตี้อะพี่

สุดยอดมาก แดนเนรมิต ที่ว่าแน่ แดนเนรมิต ที่ว่าแน่ ต้อง
เนี่ยมันจะต้องมีลีลาการเต้น เออถ้าน้องเต้นดี เออ

ถีบกันสองคนบอตน้องครับ
งี้ดีกว่า สมมติน้าเป็นน้าเป็นรถ อ่าเป็นรถ เอาแค่ โอเค

ก็ได้ เต้นเลยล้างรถ ขอดู นุ่นนุ่นนุ่น

น้องครับ อะไร น้องครับ นี่คือแชมพู น้องครับ ค่ะ

ถูกที่สุด โอ้ย
ถ้าคนล้างน่ารักขนาดนี้ขออาสาเป็นรถอีกคันได้ไหมล่ะครับ
แหม และนี่ก็คือคำถามข้อที่หนึ่งของคุณเขต
จะตอบถูกหรือไม่ช่วงหน้ามาสนุกกันต่อครับ